ธนพัฒน์นี่ก็แฟนคลับเยอะเช่นเดียวกันค่ะ
สายมูที่แท้ทูมูเตลูเป็นศัพท์เฉพาะกิจของพวกเรา
ก็คือไปไหว้ขอพรเหมือนแบบ
บนบานสารกล่าว บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะแต่เขาก็ดังขึ้นผิดหูผิดตาค่ะ
ล่าสุดค่ะเขาบอกว่าย่องไปที่เชียงใหม่ค่ะ
เจ้าตัวหอบพวงมาลัยเขาบอกผู้จัดการบอก เก้าพัน กว่าพวง
ร่วมร่วมหมื่นขออภัยค่ะ
ไปสักการะหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดเชียงใหม่
หลังเคยไปขอพรเรื่องการงานให้โด่งดังถึงทุกวันนี้
เราไปฟังหนุ่มฟิล์มเขาพูดกันเลยค่ะ

ไปขอบคุณขอบคุณที่หลวงพ่อหลวงพ่อให้สิ่งดี
ตั้งแต่ไปขอพรมาก็ หลวงพ่อก็ให้งานดีกับเรามาเยอะ

แต่ว่าเราก็เชื่อในสิ่งที่มันเกิดจากการกระทำของเราด้วย
ว่าถ้าเรากลับขอพรแต่เราไม่ทำอะไรให้ตัวเองเลย

เป็นอย่างที่บอกนะคะขอพรด้วยต้องทำงานด้วย
ที่สำคัญค่ะเขาก็มีโพสต์งานหนึ่งขอโทษแฟนคลับไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ก็เลยไปถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงทะเลาะกันหรือเปล่า
ไปฟังหนุ่มฟิล์มกันอีกครั้งเลยค่ะ

มันเป็นแค่คือจริงเรารู้สึกว่า
เราควรมีเวลาให้เขามากกว่านี้แต่ตัวเราอะ
รู้สึกว่าเรามีเวลาให้เขาน้อยเกินไป
ก็รู้สึกว่าเราขอโทษที่แบบไม่สามารถอยู่กับแฟนคลับได้นาน

กลัวว่าไม่ทั่วถึงก็เลยรู้สึกว่าบางคน
อาจจะรู้สึกแย่ที่แบบมานานหรืออะไรอย่างนี้

ไม่มีครับไม่มีครับเราแค่อยากขอโทษเขาแค่นั้นเอง